ดูกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการวอเล็กบอลไทยกันบ้างนะครับ
สี่นักกีฬาวอเล็กบอลหญิงที่ไปเล่นลีกอาชีพประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะครบกำหนดกักตัวแล้วก็เดินทางกลับไปลงซ้อมกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปดูสองคนแรกกันหน่อยครับก็คือทัศน์ดาวนึกแจ้งนะครับ
ก็ปล่อยคลิปแนนทัศน์ดาวนึกแจ้งนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ทักทายแฟนแฟนวอเล็กบอลนะครับหลังเดินทางไปฝึกซ้อมกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยบอลเร็วทีมชาติไทยได้ทักทายเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็บอกว่า
เหลือเวลาอีกเจ็ดวันพร้อมกับตั้งเป้าคว้าแชมป์กับสโมสรนี้เป็นสมัยที่สามให้ได้ครับ
สวัสดีค่ะ แนนค่ะ อีก เจ็ด วันนะคะ ก็จะเริ่มเปิดลีกแล้วนะคะ
ครับส่วนอีกคนครับก็คือบีมพิมพิชยากกรำนะครับ
ก็ลงฝึกซ้อมกับคุโรเบะอาคาเฟลีสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยทางทวิตเตอร์ของสโมสรได้ปล่อยภาพที่ยืนคู่กับ
เมเดเต้ลุสนะครับเพื่อนร่วมทีมในโคต้าต่างชาตินะครับ
ชาวสหรัฐอเมริกาดูจากภาพแล้วน้องบีมนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ

ก็นั่นสิ ก็ไม่ได้เตี้ยนะ นะครับยืนแล้ว ครับยืนแล้วดูเป็นลิเบโร่ไปเลยนะครับ
โดยทางพิมพิชยานะครับก็เผยว่าการซ้อมวันแรกเป็นการซ้อมเบานะครับ
ก็ตีบอลรับบอลบ้างซึ่งทางทีมงานสตาฟโค้ช
ค่อยเพิ่มระดับในวันต่อไปนะครับ
นอกจากนั้นทางสโมสรยังเผยแพร่คลิปที่น้องบีม
พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นทักทายแฟนวอเล็กบอลของทีมอีกด้วยครับ